ต่อกันต่อตอนนี้ห่อเรียบร้อยเพราะฉะนั้นทอดสิรออะไร

หรือว่าไอ้ตะเกียบที่เป็นไม้เนี่ยจิ้มลงไป
แล้วถ้ามีฟองอากาศขึ้นมาก็โอเคละ อ๋อ อ๋อ
ร้อนแล้ว อันนี้มีฟอง เนี่ยลอยอย่างเงี้ยครับมีฟองอากาศขึ้นก็คือได้แล้ว อันนี้คือร้อนแล้วอ่าโอเค
พร้อมมา ลงไปเลยเนาะอภิระวังนะเพราะมันจะกระเด็น พร้อม ค่ะ

อันใหญ่ๆ อุ้มๆของน้องเองอะ แต่น้องระวังมันจะกระเด็นนิดนึง

เชฟค่ะถามหน่อยเราจะเราจะทำทอดยังไงให้แบบรู้สึกรู้ว่าชีสข้างในมันเยิ้มแล้วอะ
จริงๆแล้วถ้าเราถ้าเราห่อให้ได้ขนาดนี้ครับมันข้างนอกสุกเมื่อไหร่ข้างในก็จะเยิ้มนะฮะ อ๋อ
ข้างนอกนี่เราอุ้ยหอมมากเลยอะเช
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันหอมอะ พี ช โอ้ โ ห อุ้ยแต่เราว่าสีเราสวยแล้วนะ พี่กาวพอยัง เฮ้ย ดีๆได้ไหมเชฟ

เนี่ยครับ เท่าๆกัน อ่า อันนี้ก็พอแล้วเนาะ อันนี้ก็ได้แล้วล่ะ
ได้แล้วได้แล้ว เอาขึ้นเลยซับน้ำมันอะขึ้นค่ะ

หนึ่งอุ้ย ชีสติดเลยอะ อุ๊ยอุ๊ย
ของอภิษเลิศน่ะ ใหญ่ดูดี
ใหญ่มากค่ะ อุ้ยมีแตกมีแตกเหมือนกัน อุ้ย
โอ้ยดีง่าวเป็นเมนูที่แบบแค่กินก็แฮปปี้แล้วอ่ะ

คือ ถ้าคุณผู้ชมแบบได้กลิ่นตอนนี้เนี่ยรับรองว่าต้องไปซื้ออุปกรณ์มาทำตามพวกเราอย่างแน่นอน อ้วนอะ

กลับไปฝากพ่อแม่

ยอะ
เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม
เสร็จแล้วอยากจะชิมไวๆแต่เราต้องให้คะแนนก่อน เอานะ ครับ
ตาค่ะเชฟ หน้าตาอาหารนะคะ ไม่ใช่พวกเรา พวกเราเต็มสิบอยู่แล้วล่ะ ผมว่าอันเนี้ยผม

เดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างนี้เอง เล็ก แต่อันเนี้ยครับ

มีไหมสามเนาะสามเนาะ ได้ เล็ก ไม่ พี่กาวได้สามคะแนน

เล็กอะค่ะเวลาทาน มันจะได้แบบว่าผู้ดีอะ เขาพูดดีการเขาพูดดีเขาต้อง

ชีสเยอะมาก

น้องมันแบบข้างในชีสมันเยอะมันก็เยิ้มเต็ม
อันนี้เหมือนเดิมครับห้าคะแนนเนาะ ส่วน
แต่จริงชีสมันก็เท่ากันสิ
ชีสเท่ากันเลยเชฟ จริงๆ

แล้วมันมันรู้สึกแบบอ๋อเนี่ยจะอมความร้อนได้นานกว่า
มันก็เลยยังไม่ ยังเยิ้มอยู่ เพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือทำให้ใหญ่ๆก็ว่า

เราเราถึงเวลาที่เราต้องชิมบ้างหรือยังนะ
นั่นน่ะสิเชฟ ลองชิมของผมครับ
นี่อดข้าวมาเจ็ดวันแล้วเนี่ย

พูดเลย

อืม

ยอะอุ้ย โอ้ น้อง

อันนี้แบบต้องเวลาทอดมันต้องมีเทคนิคนิดนึงครับ
ก็คนไปคนมาให้มันโดนความร้อนอย่างทั่วถึง

ฮะ Yeah.

สรุปผลคะแนนนั้นก็เชื่อเฉือนกันสุดพลัง
ยกคะแนนให้แม่บ้านสกาวไปที่ เจ็ด คะแนน
แต่แม่บ้านอภิสได้ไปสิบคะแนนเต็ม
โอ้แม่บ้านอภิผู้ไม่ค่อยถนัดทำอาหาร
ซ่อนความสามารถที่ร้ายกาจไว้นี่เอง

ใช่ ใช่นั่นก็คือเป็นผู้ชายแบบหน้าใหม่
ที่แบบว่าจะมาทำความรู้จักกันนะคะ

แต่งตรงแต่งตัวเนี๊ยบ
คือน้องขุนนั่นเอง นะ แต่ว่าตอนนี้ ค่ะ ต้องตอนนี้ให้เชฟพักก่อนเนาะคราวหน้าถ้ามีโอกาส

ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะงั้นพบกันใหม่นะคะ ช่วงหน้าในช่วง ผู้ชายในฝัน ครับสวัสดีครับ